รถเก๋งตามรถจักรยานยนต์
แล้วรถจักรยานยนต์เขาขับมาถึงทางม้าลายแล้วคุณ

แต่ทีนี้ป้าคนขับรถเก๋งไม่พอใจซะงั้น
คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์กันนะฮะ ค่ะ
เรื่องของเรื่องคือมนุษย์ป้าสีขาวเนี่ยค่ะที่ขับรถเก๋งเนี่ย

แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขากำลังจอดให้คนข้ามถนน

เขาบีบแต่ไล่มอเตอร์ไซค์ที่จอดให้คนข้ามถนน
มอเตอร์ไซค์ก็หันไปถามว่าบีบแต่ทำไม

เนี่ยค่ะ ดูนะความ
ตามนั้นเลยครับที่คนถ่ายเขาอธิบายไว้กับคุณ
แล้วก็เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนำคลิปนี้มาโพสต์นะครับ
บอกป้าควรใจเย็นสักนิดอย่านึกจะขับชนใครก็ได้
ถ้าป้าอยากออกมาอธิบายข้อเท็จจริงยินดีรับฟัง
เหตุเกิดหน้าโรบินสันบางรักนะครับ
เพราะว่าป้าอาจจะไม่พอใจที่พี่คนขับรถจักรยานยนต์พี่ผู้ชายคนนี้
โอ้โหจอดให้คนข้ามถนนมันก็ต้องจอดสิทางมาลาย
หรือว่าป้าแกรีบหรือเปล่ามีธุระหรือเปล่า

ป้าถ้าอยากออกมาชี้แจงทางเพจเขาบอกชี้แจงได้นะครับ
อันนี้คลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
อีกคลิปหนึ่งเป็นพ่อค้าชาวกัมพูชาคนหนึ่ง
มารยาทดีดีคุณ จะขึ้นรถนี่ขึ้นรถกระบะคันนี้นะครับ ค่ะ
แต่ที่บอกมารยาทดีเพราะอะไรมุมนี้ยังอาจจะเห็นไม่ค่อยชัด
แต่ก็เห็นว่าเขากำลังขึ้นท้ายรถกระบะใช่ไหมนะครับ
แต่เดี๋ยวอีกมุมหนึ่งจะเห็นชัดเจนว่าทำไมถึงมารยาทดีนะครับ
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของร้านขายส่งเสื้อผ้ามือสองนะฮะ
เขาบันทึกภาพไว้ได้นี่ผู้ชายคนนี้
ขึ้นรถจ้าถอดรองเท้าไว้ก่อนนะจ๊ะ
อ่าขึ้นรถแล้วจ้ารองเท้ายังอยู่ที่เดิมนะครับ
รถเคลื่อนออกนะฮะอ้าวรองเท้าล่ะ
ถอดรองเท้าแล้วเข้าบ้านนะแต่นี่ถอดรองเท้าแล้วขึ้นรถ
แต่ว่าที่รถด้วยความที่เขานั่งที่พื้นกระบะไงคุณ
เขาก็เลยแบบอาจจะกลัวเปื้อนหรือเปล่าณจุดนั้นน่ะ
นั่นก็อาจจะเป็นไปได้เขาอาจจะคิดแบบนี้นะ
ว่าถอดรองเท้าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวบนรถเขาจะเปื้อนนะครับ
คือคลิปนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นผู้ชายคนนี้ที่บอกว่ามารยาทดี
ผู้ชายคนนี้นะฮะคือนายโซเฟียเนียงจะขึ้นรถกระบะ
โดยภายในรถกระบะก็มีเพื่อนชาวกัมพูชาโดยสารมาด้วย
ทั้งหมดกำลังจะเดินทางไปต่อบัตรแรงงานต่างด้าว
ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ขณะที่นายโซเฟียเนียงก้าวขึ้นท้ายรถก็ถอดรองเท้ากันไว้ก่อนเลย
และสุดท้ายรองเท้ายังอยู่ที่เดิม
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะรองเท้าอยู่ที่นั่นแหละครับ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปบรรดาเพื่อนชาวกัมพูชาที่เห็นคลิป
พากันโพสต์คลิปดังกล่าวลงในโลกโซเชียลกันต่อและมีการแชร์จำนวนมาก
บางคนก็แซวนายโซเฟียเนียงบอกว่ามารยาทดีจัง
พ่อแม่สอนมาดีนะฮะแต่หลายคนก็อดขำไม่ได้ถึงภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทำให้เป็นคลิปดังในชั่วข้ามคืนเหมือนกันนะครับ
โดยนายโซเฟียเนียงเป็นพ่อค้าชาวกัมพูชาที่มาเปิดร้านขายหมวก
แล้วก็ขายถุงเท้าภายในตลาดการค้าช่องจอมมาหลายปีแล้วนะคุณนะ
เป็นคนที่อัธยาศัยดีสุภาพเรียบร้อยเป็นที่รักของเพื่อนฝูงชาวกัมพูชานะครับ
ด้านของเจ๊หลินเจ้าของร้านชาวรัฐเจ๊หลินช่องจอมนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมถนนตรงข้ามตลาดชายแดนช่องจอมที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดก็ส่องไปเห็นเหตุการณ์นี้
ลินบอกว่าทีแรกไม่รู้ว่าเป็นรองเท้าใครนะ
เพราะว่าออกมาหน้าร้านเอ้ารองเท้าใครเนี่ยวางเป็นระเบียบเรียบร้อย
อยู่ตรงถนนแบบนี้นะครับก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูอ้าวรู้จักนี่ค่ะ
ผู้ชายคนที่ขึ้นรถเนี่ยรู้จักก็ขำนะเจ๊หลินบอกก็ขำเหมือนกันนะครับ

หลังจากนั้นทางเจ้าของรองเท้าก็กลับมาเอารองเท้าคืนเมื่อไปทำธุระเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากถอดรองเท้าขึ้นรถไปแล้วนะคุณนะ
ตัวของนายโซเฟียก็ยังไม่รู้ตัวว่าถอดรองเท้าทิ้งไว้

จนไปถึงสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ และกำลังจะไปต่อบัตรแรงงาน เออ
ลงจากรถอ้าวรองเท้าอยู่ไหน
แล้วเขาจำได้ไหมเอาจริง เอาเหรอ ก็จำได้ จำได้แหละว่าตัวเองถอดไว้ตรงนู้น
แต่ตอนนั่งรถมามันก็เพลินไงอาจจะคุยกับเพื่อนกันอยู่
เดี๋ยวเราไปต่ออายุบัตรกันนะอย่างนู้นอย่างนี้
พอจะลงไปต่ออายุบัตรจริงอ้าวเดินเท้าเปล่าสิครับท่าน
เดินเท้าเปล่าไปต่ออายุบัตรนะครับก็ทำให้เพื่อนบนรถเนี่ย

ใช่ค่ะนี่เขาดังชั่วข้ามคืนเลยนะเนี่ย